จากเรื่องตลกมาดู เรื่องความรักกันบ้างดีกว่า ค่ะ

ยิ่งช่วงต้นปีมานี้นะหวานถี่ยิบเลย

แต่เป็นหลานพระเอกดังคุณแซมยุรนัน

ชื่อว่าคุณพลอยพลอยไพรินนั่นเองนะคะ
แฟนสาวนอกวงการอายุห่างกันประมาณสิบปี
คือสิบปีที่ว่าเนี่ยแต่ว่าเธอก็แบบว่าหลักสี่แล้วนะ
เป็นสาวหลักสี่ที่ยังสวยแซ่บอยู่นะฮะ

หลายคนเนี่ยนะจับเรด้าความจิ้นผ่านโซเชียลกันมา
คือก่อนหน้านี้คือแบบตามรูปตามไอจีคนนู้นทีคนนี้ที
ย่างเข้าสู่ปีที่สองแล้วคุณผู้ชมความรักของทั้งคู่ก็ชัดเจนมากขึ้น
เรียกได้ว่าขยันเสิร์ฟความหวานผ่านไอจีนะ
ทั้งรูปคู่เอ๋ยรูปครอบครัวสุดอบอุ่น
งานนี้บอกเลยนี่ครอบครัวผู้หญิงนะ
แล้วคือดูกลายเป็นแบบว่าเป็นคนคลั่งรักแฟนแบบสุดอะ
คือทุกอย่างลงตัวเป็นใจไปหมดเลยพี่แจ๊คพลอย
เราก็อดไม่ได้ที่จะถามข่าวดี
ลี่คะงานนี้พี่สะดวกแบบไหนคะ
จะตรงจะแต่งอะไรยังไงว่ามาเลยค่ะพี่
เรื่องแต่งงานก็ถ้าถึงเวลานะคะ
ก็ผมว่าถามว่าคิดไว้อยู่ไหมคิดไว้อยู่แล้วก็ได้พูดคุยกันบ้างไหม

ก็เดี๋ยวต้องรอจังหวะที่เหมาะสมครับ
ก็มีพูดคุยกันบ้างรอจังหวะกันอยู่
เพราะอะไรเขามีละครอยู่เรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังถ่ายอยู่
รวมไปถึงธุรกิจหลายต่อหลายอย่างของพี่เคลลี่

เป็นลุ้นได้อยู่นะ จริง